อันนั้นเครื่องสะดุดนะ

ย้ำกันอีกครั้งเลขหน้าสามตัวเจ็ด

รางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ย

เผื่อท่านถูกรางวัลที่ สอง สาม สี่ ก็ตรวจได้อีกนะครับในหน้าสองหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย ค่ะบอกตัวเลขกันอย่างนี้เพราะว่า เพราะว่าเราจะบอก
ต่อว่าใครที่ผิดหวังใครที่เจ็บช้ำอย่าท้อ ขอให้มุ่งมั่นต่อไปงวดหน้าเจอกัน อย่าท้อฮะ
แต่ว่าคราวนี้ค่ะมาดูคนดวงดีคุณผู้ชม

ใช่เจ้าของร้านอาหารที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
ส่วนที่ร้อยเอ็ดเนี่ยภรรยาของตำรวจถูกรางวัลได้เงินไป สามสิบ ล้านบาท

อยากเป็นแบบนั้นบ้างใช่ไหมอยากแบบอยากกระโดดอะ
เอาจริงคุณสองตัวนะถ้าถูกดิฉันก็ดีใจมากแล้ว
นี่รางวัลที่หนึ่งเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย
เอ่ยได้เพราะว่านี่เขาไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ
นางพารัฐทิพย์บุตรอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

ถูกรางวัลที่หนึ่งประจำงวด สิบหก กรกฎาคมนี่แหละค่ะ
รีบไปสถานีตำรวจเลยนะคะ

ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ดนั่นเอง

บอกว่าเป็นภรรยาตำรวจประจำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ทีนี้วันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาสามีหยุดยาวค่ะ
วันเข้าพรรษาก็เอ๊ะชวนกันกลับบ้านดีกว่า

แวะกราบไหว้หลวงพ่อโตที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตใกล้เข้าพรรษาด้วยไง

แต่แกไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครนะครับ

นี่ไงเพราะบอกว่าหลังจากกราบไหว้ทำบุญเสร็จแล้ว

ครับเลขมงคลของเขาที่เขาคิดคือ เจ็ดหกสี่ ต้องซื้อแน่นอน

ปรากฏไอ้เจ็ดหกสี่ออกเป็นรางวัลที่หนึ่งให้คุณ
ก็นี่ไงเพราะว่าระหว่างทางที่เดินทางมาถึงจังหวัดมหาสารคาม
ก็ประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งใช่ไหม
ไม่รู้ว่าดูตรวจสอบผลทางไทยรัฐหรือเปล่านะ

ฟังวิทยุเขาฟังวิทยุเอาตอนขับรถกันอยู่ไง
เสร็จแล้วพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งได้ สามสิบล้านบาท ครับ

เพราะว่ากำลังฟังอยู่และอยู่ใกล้สถานีตำรวจร้อยเอ็ด

บันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานจะได้อุ่นใจ
ส่วนเงินที่ได้มา สามสิบ ล้านบาท
ก็จะแบ่งไปทำบุญแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้จ่ายต่อไปค่ะ

ดูบรรยากาศหกล้านหน่อย
ที่เชียงใหม่ค่ะผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง

แถวถนนประชาสัมพันธ์ตำบลช้างคลานในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ทราบชื่อก็คือชื่อนายถนนอินตราอายุ สามสิบเก้า ปี
ได้เงินรางวัลหกล้านบาท
ก็เลยรีบนำลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจเมืองเชียงใหม่ค่ะ

โอ้โหรู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกเลย
อกจากนั้นยังถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวห้าห้าอีกหกใบด้วยคุณ

โดยนายถนนก็บอกนะคะบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดห้าใบ
จากร้านค้าใกล้กับเชิงสะพานแม่ขา
ย่านถนนระแกงในตัวเมืองเชียงใหม่
เผื่อใครจะไปซื้อบ้างนะงวดหน้าอาจจะถูก

พบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตอนนั้นเกือบเป็นลมค่ะ
ต้องนั่งตั้งสติหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว
สำหรับเงินที่ได้นะคะก็จะเอาเงินไปทำบุญ
แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวนั่นเอง
ก็บอกว่าจะไปทำบุญที่วัดใหม่ห้วยทรายนะที่ตำบลสุเทพนะ
ไปบนพระเจ้าทันใจท่านเอาไว้นะครับ
ก็เลยต้องไปแก้บนหน่อยแต่จริงรู้ไหม

ซื้อเลขท้าย หกสี่ เลือกแต่ หกสี่ นะ

ซื้อห้าคู่นะครับซื้อห้าคู่นะฮะ
ก็ถูกหนึ่งคู่ ถูกหนึ่งคู่เนี่ยนะฮะ